มาดูที่เรื่องนี้บางทีเนี่ยแฟนกันบอกทางกันมันก็ทะเลาะกัน
เวลาขับรถขับลาหนุ่มคนนี้เขาขับรถเก่งนะ
แล้วให้แฟนเขานั่งข้างเป็นคนบอกทางแฟนกำลังจะขับผ่านทางรถไฟไป
ผู้หญิงก็บอกว่าขับเลยขับเลยไม่มีรถไฟขับไปปุ๊บรถไฟมาชนโครม
ทั้งคู่เลยครับบาดเจ็บสาหัสเลยคุณผู้ชมโอ้โหนะฮะนี่ครับนะฮะ
สภาพรถเก่งด้านหน้าซ้ายพังยับตกอยู่ข้างทางรถไฟแบบนี้ที่ตำบลอ่า
ตรงอำเภอหาดใหญ่ที่สงขรานะฮะหลังรถไฟขบวนเก้าห้าศูนย์
ประดังเบซาหาดใหญ่ก็พุ่งชนนี่ดูข้างหน้าสิโอ้โหเละเลย
โดนกระแทกอย่างแรงก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ทางด้านของแฟนสาวเนี่ย

ก็คือแฟนเขาผู้ชายทำงานเกี่ยวกับเรื่องของระบบสัญญาณโทรศัพท์

เขาก็ให้ตัวเธอผู้หญิงเป็นคนดูทางให้
มีรถไฟไหมจะขับข้ามแล้วนะอะไรอย่างนี้

สักพักหนึ่งพอขับหัวกำลังจะพ้นทางรถไฟไป

แต่สุดท้ายก็รอดทั้งคู่นะครับ

ทั้งคนบอกทางทั้งคนขับรถเนอะ